เออคุณก้อยรัชวินไงคะ

อาทิตย์ที่แล้วนะคะบอกว่าเธอเนี่ยท้องสามเดือนแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าหลายคนแอบแซวอุ๊ยคุณแม่พุงใหญ่อยู่นะ

งานนี้กุ๊กกิ๊บก็อยู่กับพ่อบี้ด้วยนั่นแหละ
เจอกันแล้วก็ตามภาษาอุ้ยกรี๊ดกราดกันเกลียวกราวนะคะ

ทางฝากพี่ก้อยเป็นยังไงล่ะจ๊ะแน่นอน
นี่นี่เรียกคุณสามีพี่ตูนมาร่วมเฟรมด้วยค่ะ

สัมภาษณ์แทนเลย สัมภาษณ์แทนเลยถามไถ่ค่ะ
เขามาชมสาวก้อยโอ๊ยสวยขึ้นนะจ๊ะมีลูกแล้วหน้าตาอิ่มเอมสุดเลย
แล้วก็ที่สำคัญรู้ไหมเขาเดากันเรื่องเพศเออ
บอกว่าเอ๊ะบอกว่าเพศอะไรบ้างนะเขาบอกว่าสวยขนาดนี้ได้ลูกสาวหรือเปล่า ลูกสาว
แต่ส่วนพี่บี้เนี่ยบอกว่าเอ้ยเป็นผู้ชายหรือเปล่า
พี่ตูนกับสาวก้อยบอกว่าโอ้เรื่องเพศยังขออุบไว้ก่อนนะจ๊ะ
ก่อนหน้านี้ได้เจอคุณก้อย รู้แล้ว ไม่บอก ไม่บอกไม่บอก ทุกคน จะถาม ฉันว่าผู้หญิง แม่สวยพ่ออยากได้ใคร พี่ตูนอยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิง พี่ว่าผู้ชายพี่ว่าผู้ชาย
ผมได้หมดเลยขอให้สมบูรณ์แข็งแรง
คือเราอะตั้งใจจะมีมีทั้งชายทั้งหญิงแหละ
แต่ว่าแบบคนแรกอะก็

คะ ก็ถ้าได้อยากให้เป็นพี่ชาย
โดยปกติคืออีนี่คือชอบกินของทอดทอดของมันๆมากๆ กินไม่ได้เลย กินแล้วอาเจียนกินแล้วอ้วกแตกหมดเลย พอสามเดือนไปแล้วว่า เหมือนความอยากอาหารน่ะ มันกลับมาเว้ย ตอนนี้ก็คือกินแหลกเลยอะพี่น้ำหนักขึ้นมาห้าโลแล้วเว้ย เออ เหรอ ยังไงนะพี่แจ๊คเมื่อกี้พี่แจ๊คบอกว่าพี่แจ๊คไปเจอ
คือก่อนหน้านี้นะคะที่งานประกาศรางวัลก่อนที่โควิดจะมา
ที่นางใส่ชุดเรทออกงานนางก็สวยขึ้น
อ๋อเหรอ แล้วก็ยังทักแล้วว่าทำไมแบบก้อยมีน้ำมีนวล

พูดตรงนะฉันว่าเขาจะมีสองคนใช่ไหมคะ
คนแรกน่าจะเป็นลูกสาวคนที่สองน่าจะเป็นชาวร็อกตามพี่ตูน

ดิฉันให้คนแรกดิฉันอยากได้เป็นผู้หญิง

ผู้ชายผู้หญิงสองคนใช่ไหมเป็นผู้ชายกันละกันรอร่วมลุ้นดูแล้วกันนะคะ
งานนี้ค่ะคุณก้อยก็ขออวดพุงน้อยนะ
สามเดือนกว่าโมเมนต์น่ารักขนาดไหน

ถ้าเธออยากอยู่ถ้าเธออยากไป ถ้าเธอโอเค I'm still riding.
อันที่นั่งรอดี้วิทยู

รออุ้มหลานเลย